หลังจากที่มีการผ่อนปลนกิจกรรมและกิจการบางอย่าง
ภายใต้ข้อกำหนดกฎเกณฑ์ของสบคเนี่ย
แต่ภาพที่หลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ก็คือ

มีคุณผู้ชมหลายท่านโพสต์ข้อความโพสต์ภาพเอาไว้ในโลกโซเชียล
ทำงานตอนตอนเช้าไงวันนี้เปิดทำการวันแรก

ซึ่งวันนี้คนแน่นตั้งแต่เช้านะฮะวันนี้มีการประชุมคอรมอล
เอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีก็พูดเอาไว้หลายเรื่อง
เนี่ยเดี๋ยวดูภาพอีกทีก็แล้วกันนะฮะที่คนเดินทางกันเยอะเนี่ยครับ
หลายคนเป็นห่วงว่าเอ๊ะตกลงเขาไม่ต้องเว้นระยะห่างกันหรือ
จุดสับรางขัดข้อง ตั้งแต่เช้ามืด
ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มีผู้โดยสารที่ตกค้างและสะสม
ก่อนที่ช่วงสายก็จะคลี่คลายกันได้
ใช่สายสุขุมวิทย์สายศรีลมเนี่ย
จะมีผู้โดยสารตกค้างรอกันอยู่แบบนี้เยอะค่ะ
คือเขาบอกว่าเขาก็พยายามที่จะให้เว้นระยะห่างในส่วนที่เป็นที่นั่ง
แต่ในส่วนที่เป็นที่ที่เป็นตู้ที่ยืนอย่างเดียวอย่างเงี้มันก็
จังหวะคนตกค้างสะสม
อ่าแล้วหลายคนก็บอกนะคุณเขียนมาสอนบอกว่าเอ่อก็เข้าใจ
ก็อยากจะเว้นระยะห่างแต่ตอนเช้ามันต้องไปตอกบัตร
สแกนนิ้วอย่างเงี้ย ต้องไปให้ตรงเวลาห้ามสายไง โอ้โห
มันก็ต้องรีบไปอย่างเงี้ยนะฮะเอาเป็นว่าเรื่องนี้ครับ
แต่จากนี้ไปก็ต้องไปตรวจสอบว่าถ้ามันเกิดจากระบบขัดข้องทางเทคนิคแล้วเนี่ย
แล้วมีแผนรองรับยังไง หรือถ้าไม่ได้มีระบบขัดข้องทางเทคนิค
ปกติมีแผนในการเดินทางส่งผู้โดยสารรับส่งแบบนี้ยังไง
ระยะห่างแบบไหนจัดระเบียบในการออกรถยังไง
เพื่อไม่ให้มีปัญหาลักษณะภาพแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะนี่นะฮะ
พลเอกประยุทธ์ยังตำหนิไปถึงสถานประกอบการ
ที่ปล่อยให้ประชาชนไปรุมกันแย่งซื้อสุราเบียร์ เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
จะเป็นประชาชนโดยทั่วไปหรือพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยก็แล้วแต่นะครับ
โดยบอกว่าร้านค้าต้องมีมาตรการที่ชัดเจนทั้งเรื่องการจำกัดปริมาณการซื้อ
และการเปิดปิดตามเวลาด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะปิดอีก

เปิดตามเวลาที่กำหนดนะครับไม่ให้มีการภาพการแย่งเช่นนั้นอีก
ถือว่า ไม่เป็นตามมาตรการของรัฐนะครับ
อันนี้ก็ขอให้ภาคเอกชนร้านค้าต่างๆที่มีการขายสุราต้องแบบตาม มาตรการที่ออกไปนะครับ
งั้นก็จะต้องถูกปิดไม่ให้ขายอีกต่อไปนะครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกรณีที่จะต้องมีประชาชนจำนวนมากในการเข้าไปสถานประกอบการขนาดใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าต่างๆนี้ผมขอเตือนว่าท่านจะต้องกำหนดจำนวนปริมาณคนที่เข้านะครับ
ในสถานที่เหล่านั้นเป็นจำนวนจำกัดนะครับมีขบวนมีการทยอยเข้าไป
ใช้เวลาในการอยู่สถานประกอบการเหล่านั้นไม่เกินสักสองชั่วโมงทำนองนี้
กรูเกลียวเข้าไปเต็มไปหมดแล้วก็ มีปัญหาการแย่งชิงอะไรต่างเหล่านี้ นี่นะฮะ
กาดตกไม่ตกก็ต้องแล้วแต่ตัวท่านด้วยนะฮะ
แต่ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะคุมเข้มกันเพิ่มเติมนะครับ
หลัดกระทรวงมหาดไทยได้ลงนามในคำสั่งเป็นหนังสือนะฮะด่วนที่สุด
ไปถึงผู้ราชการจังหวัดทุกจังหวัดให้ไปจัด
ระเบียบแนวทางการปฏิบัติและกำชับผู้ประกอบการให้
ทำตามมาตรการต่างอย่างเคร่งครัดหากพบ
ว่าที่ไหนไม่ปฏิบัติตามอาจมีความผิดตาม
กฎหมายและให้สั่งปิดไม่ต้องขายไปเลย
นี่นะฮะอะไรที่เขาให้เปิดได้แล้วต้องทำตามสิ่งที่ตั้งกฎเกณฑ์กันไว้แล้วไม่ทำเนี่ย
ค่ะ ก็ให้ปิดไปเลยนะครับแล้วก็ให้แต่ละจังหวัดไปจัด
วันนี้มีการแถลงตัวเลขนะครับเกี่ยวกับผู้ที่ติดเชื้อนะฮะ
แล้วก็มีเรื่องของกิจกรรมหกประเภทที่ได้รับการผ่อนปลนตั้งแต่สามพฤษภาคม
โศกสบคบอกว่าส่วนใหญ่เจ้าของกิจการปฏิบัติตามมาตรฐานที่วางไว้
จะมีสักร้อยละสี่เท่านั้นนะครับที่ไม่ทำตาม
พบว่าร้านขายอาหารและเครื่องดื่มเป็นกิจการที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดมากที่สุด
ขายอาหารกับเครื่องดื่มค่ะนี่นะฮะโฆษกสบคนะครับคุณหมอทวีสินวิศนุโยธิน
ยังบอกถึงกิจกรรมในวันวิสาขบูชาวันพรุ่งนี้นะครับ
มหาเทรสมาคมเคยมีมติออกมาตั้งแต่สิบเมษายนที่ผ่านมา
เพื่อป้องกันพระพิสุสามเณรและประชาชนให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ให้วัดงดการจัดกิจกรรมที่ประชาชนมารวมกลุ่มกัน
ยกเว้นการปฏิบัติกิจของสงฆ์อันนี้สงฆ์ที่อยู่ในวัดท่านก็ทำได้
แต่ว่าประชาชนที่จะทำกิจกรรมต่างเหมือนกับทุกปีเนี่ยอันนี้ให้งดไปก่อนนะครับ
แต่ก็มีหลายวัดที่ตอนนี้เขาก็ปรับตัวเข้ากับวิถีใหม่นะครับ
อย่างเช่นวัดบวรนิเวศวิหารนะฮะได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ออนไลน์
ให้ประชาชนร่วมเวียนเทียนที่บ้านพร้อมกับพระที่วัด ในเวลาหนึ่งทุ่มพรุ่งนี้
ผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่วันนี้สบคแถลงว่ามีหนึ่งรายเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นผู้ชายคนไทยนะฮะเป็นชาวจังหวัดนราธิวาสอายุสี่สิบห้าปี
ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนหาแหล่งติดเชื้อเพราะผู้ป่วยมีหลายปัจจัยเสี่ยง
เดินทางไปร่วมพิธีทางศาสนามาด้วยไปสัมผัสใกล้ชิดคนในชุมชนด้วย
ขณะเดียวกันมีผู้ที่รักษาหายเพิ่มวันนี้เจ็ดรายและไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ทำให้ยอดสะสมทั้งหมดผู้ติดโควิด สิบเก้า ในไทยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ราย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด รายเสียชีวิตสะสม ห้าสิบสี่ ศพ
เท่ากับว่ายังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดราย
ส่วนเรื่องของชาวยาลาสี่สิบรายที่ตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้าในครั้งแรก
ครั้งที่สองผลการตรวจแล็บไม่พบเชื้อ ตอนนี้ส่งไปตรวจเป็นครั้งที่สามนะฮะผลยังไม่ออกมา
คาดว่าผลน่าจะออกมาได้วันพรุ่งนี้นะครับ